คุณสนทิยาน้องแอนฝากบอกมานะคะ
คือจะบอกว่ากรณีที่คุณสนทิยาสวัสดีเนี่ย
ไปร้องไปร้องที่บชนว่าให้ตรวจสอบหน่อย
กรณีภาพที่น้องแอนชิลีสก๊อตแคมิตนะคะคุณผู้ชม
มีการถ่ายภาพลักษณะเหมือนไปเหยียบทงชาติไทยแบบนี้
อันนี้ผิดตามพรบทงชาติหรือเปล่า
ถามว่าน้องสนไหมน้องไม่สนนะคะ
แล้วไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้ใดทั้งสิ้นเลยไม่พูดถึงเรื่องนี้
สะบัดบ๊อบเลยจ้ะโอมมงจงลงนะคะ
แล้วจะไปคว้ามงที่สามให้กับประเทศไทยได้
จะไปคว้ามงที่สามให้กับประเทศไทยให้ได้นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้จะบอกว่าแฟนคลับน้องแอร์เนี่ยคนไปส่งเยอะมากหลัก
ใช่ค่ะหลักพันแฟนคลับนางเยอะมากนะคะแฟนคลับน้องเยอะมากนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมน้องแอนชิลีสกอตแคมิสนะคะ
เป็นตัวแทนสาวไทยนะคะไปประกวดคือเราจงภูมิใจเราภูมิใจแล้วจะบอก
บอกว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศนะดิฉันมั่นใจแบบนี้ส่งกำลังใจไปให้น้องแต่มีบางคนที่อาจจะไปทำให้น้องเนี่ยเสียกำลังใจหรือเปล่านะคะก็คุณรู้แหละว่าใครนะคะ

มงไปด้วยสวยมากสวยมากค่ะ
ไปส่งน้องไปให้กำลังใจน้องเนี่ย
ตะโกนว่าไงแอนลูกแม่แอนลูกแม่นะคะ
ทีนี้น้องแอนชิลีก็มีการเปิดใจกับนักข่าว

ตกใจมากไม่คิดว่าจะมีคนมาส่งมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้

ครั้งนี้เตรียมตัวเต็มที่แล้วมีทีเด็ดเป็นชุดประจำชาติ
ก็คือชุดมวยไทยชุดมวยไทยนะคะ
น้องบอกว่ามั่นใจเลยมงสามลงแน่จ้าคนไทย
มงหนึ่งใครนะคะ คุณอภัสรา
โอ้โห กี่สิบปีแล้วนะ แล้วก็มา พี่ปุ๋ยเหรอ อืม ใช่ไหมคะโอ้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณปุ๋ยพรทิพย์นะคะ นี่ค่ะมงสามขอให้เป็นแอนชิลีนะคะ
สู้ค่ะ ทีนี้มาดูคนนี้หน่อย
สนทิยาสวัสดีต้องใช้คำว่าเป็นอดีตไปแล้วนะคะ
ตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาพผู้แทนราษฎรนี่ค่ะหอบหลักฐานไปร้องทุกข์ที่บชนนะคะ
บอกว่าให้ตรวจสอบหน่อยให้ดำเนินคดีกับน้องแอนชิลี
ตามพรบธงชาติปีพุทธศักราช
เพราะคุณสนทิยามองว่าภาพที่เธอเหยียบทงชาติภาพนี้
เป็นการไม่ให้เกียรติประเทศไทยไม่อยากให้คนรุ่นหลังเนี่ยทำตาม
นี่ค่ะไปร้องเพื่อให้ตรวจสอบนะคะไปร้องเพื่อให้ตรวจสอบ
คุณสนทิยาบอกว่าอยากให้กองประกวดไปคิดดูดีนะ
คิดดูให้ดีคิดให้หนักว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยภาพนี้
มีเจตนาอย่างไรกันแน่ มีการขออนุญาต
จากสำนักนายกรัฐมนตรีหรือยังนะคะ ตนเองยืนยันไม่ได้อยากให้ใครเนี่ยถูกจำคุก
แต่แค่ทนทนเห็นอะไรไม่ไหวฮะทนเห็นคนกลุ่มนี้ด้อยค่าทงชาติไทยไม่ได้
เหรอฮะเขาคิดไปได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะทำแบบนี้เป็นการด้อยค่าทงชาติไทยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าการร้องเรียนร้องทุกครั้งนี้
จะสร้างความเสื่อมเสียแก่กองประกวด
ถ้าเกิดว่ากองประกวดอยากฟ้องก็ฟ้องเลยฟ้องมาเลย
ถ้าเรานั่งอยู่บนชั้นสาม มีคนถือธงชาติอยู่บนชั้นหนึ่ง กูโดนไหมวะ ค่ะ

เราอยู่ชั้นสาม ตึกอาคารอยู่ชั้นสามเฮ้ยเราเหยียบธงชาติไทยไหมเนี่ย ค่ะ อืม

ถ้านักฟุตบอลทีมชาติไทย อยู่ข้างล่าง
ทำประตูได้ แล้วปรากฏว่าถึงขั้นสะใจถอดเสื้อแล้วเวียงเวียงเวียง อ่า
แล้วโยนแล้วมันตกลงพื้นมันตายอย่างนี้ตาย

นี่คือมีคนมองว่าคุณสนทิยาไปตีความลึกซึ้งเกินไป

เกินเรื่องแล้วก็คือตีความแบบในแง่ลบด้วยอะนะคะนี่ค่ะ

อัญชาลีน้องแบบสวยมากสวยมากนะคะ

นี่คุณลีน่าจังออกมาฟาดแรงไปที่คุณสนทิยาอยากให้ฟังกับหู
ขอเบาเสียงลงนิดได้ไหม

ค่ะ โอ้ยมีประชาชน ไปส่งเป็นพัน สนามบินแตกเลย ตบหน้าสนธิยาสวัสดี
ไปแจ้งความจับเขาจับเขาทำไม เขาไปทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศ
ไปนำชื่อเสียงไปทำให้คนรู้จักประเทศไทยมาท่องเที่ยวประเทศไทย
มึงไปแจ้งความจับทำไม ธงชาติวันนี้ก็อแมนด้าอับดัมก็ถือธงชาติ
โบกแล้วก็ส่งต่อให้กับแอนชิลี แล้วก็นางงามอีกห้าคนก็ถือธงชาติ
เข้าใจหรือเปล่าไอ้สนธยาสวัสดี
คุณชอบไปแจ้งความจับคนนู้นคนนี้

เขาไม่มีเจตนาเขาทำเพื่อชาติ
บอกผู้เชี่ยวชาญด้านธงชาติแนะกองประกวดมิสยูนิเวิร์ส
เขาเป็นตัวแทนประเทศไทย
เอาธงชาติไทยไปให้เขารู้ว่าเป็นประเทศไทยแล้วมันผิดตรงไหนวะ
บ้า ปัญญาอ่อน

เมื่อกี้คือต้องขออภัยคุณผู้ชมดูดเสียงแล้วไม่ทันใช่ไหม
ทันแล้วฮะ อ๋อโทษโทษครับขอโทษจริงๆขอโทษจริง
ไม่ต้องสะดุ้งไม่เป็นไรเบิกบานยามเช้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเองเนี่ยคือลืมเรื่องดราม่าไปก่อนนะคะ
ส่งกำลังใจนะคะน้องไปประกวดที่อิสราเอลนะคะ
แล้วก็จะมีรอบตัดสินคือเจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบสามธันวาคมนี้ค่ะ
เรื่องนี้นะถ้าสมมุติว่ากองประกวดหรือว่าน้องนางงามเนี่ยนะฮะ
ที่จะไปประกวดเนี่ยคิดว่าตัวเองเสียหายไหม
ถ้าเสียหายเนี่ย ถ้าจะแจ้งความกลับเนี่ย
มันก็ทำได้นะ ตามกฎหมายอันนี้ผมพูดตามกฎหมายนะว่า ค่ะ
เพราะว่ามีคนที่เห็นด้วยกับคุณสนทิยานะฮะ
แล้วก็ไปจงเกลียดจงทางเธอก็มีอันนี้ผมว่าเธอเสียหายนะ